คุณผู้ชมคะมาดูนักข่าววัยเก้าขวบค่ะ
เป็นหนูน้อยวัยเก้าขวบเด็กผู้หญิงนะคะ
เขารายงานข่าวแล้วก็โพสต์ลงยูทูป

เขาทำเป็นครอบครัวเลยแล้วก็รายงานข่าวได้แบบฉะฉานมาก

แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันไม่เหมาะกับเด็ก
เด็กผู้หญิงแบบนี้ไปเล่นตุ๊กตาจะดีกว่าไหมเนี่ยค่ะ

คุณผู้ชมนี่คือการรายงานข่าวของเด็กหญิง
ฮิลดี้เคสลีแซกวัยเก้าขวบค่ะ
คลิปวิดีโอนี้เธอไปยืนรายงานเลยนะคะ
แล้วก็เธอรายงานหลายข่าวแหละ

ผู้ต้องสงสัยในคดีอาทยากรรมในชุมชน
ใกล้บ้านของเธอในเมืองฟิลาเดลเฟีย

ช่วยกันก่อตั้งขึ้นมาเมื่อสองปีก่อน
เธอเนี่ยจะไปติดตามข่าวแต่ละชิ้นด้วยตัวเอง
ไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวเอง
กลับมานั่งเขียนข่าวเอง
แต่พ่อกับพี่สาวเขาช่วยถ่ายภาพให้
ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะคะ
เธอได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม
คนติดตามการรายงานข่าวของเธอเยอะมาก
แต่ก็มีคนวิจารณ์เธอนะ
บอกว่ามันเหมาะเหรอเป็นเด็กผู้หญิงแบบนี้

แม้จะมีคอมเมนต์แบบนี้เธอไม่เสียกำลังใจ
เธอจะเดินหน้าทำสิ่งที่เธอรักต่อไป
นั่นก็คือการเป็นผู้สื่อข่าวมืออาชีพ
ที่คอยรายงานความจริงให้คนได้รับรู้นั่นเองค่ะ
เมื่อสักครู่ฟังเธออ่านคอมเมนต์จากในโลกออนไลน์

บอกว่าเหมือนกับว่ารู้สึกสะอิดสะเอียนรู้สึกแย่

เชื่อว่าเธอเป็นนักข่าวจริง

คนก็ชื่นชมว่าเธออายุแค่เก้าขวบ

ทำเองทุกกระบวนการไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวเขียนข่าวเอง
แล้วทำมาได้แบบนี้ผู้ใหญ่อายนะ
การทำความฝันทำตามความฝันของตัวเอง

ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจหรือว่าเรื่องไม่ดีแต่อย่างใดเลย

พี่สาวกับพ่อก็ไปช่วยดูถ่ายให้